เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นอุบัติเหตุกับเด็กเหมือนกันนะคะ
รถตู้รับส่งนักเรียนค่ะเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทางนะคะ
มีเด็กนักเรียนกระเด็นออกนอกตัวรถเสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็บาดเจ็บอีกแปดรายด้วยกันค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พิศนุโลกนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้เองบนถนนหมายเลขหนึ่งสองเก้าหกนะคะ
บ้านหนองไผ่ตำบลหินลาดพิศนุโลกรถตู้โตโยต้าสีเทานะคะ
พลิกตะแคงอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะอยู่ในพงหญ้าข้างทางห่างจากถนนฝั่งขาเข้าตัว
อำเภอวัดโบดประมาณแปดเมตรตะแคงแบบนี้เลยมีคนเจ็บนะคะ
เป็นเด็กนักเรียนติดอยู่ในรถแปดคนแล้วมีกระเด็นออกมานอกตัวรถหนึ่งคน
เป็นเด็กนักเรียนหญิงอายุ สิบหก ปี อยู่ชั้นม สี่ โรงเรียนวัดโบสถ์ศึกษา
คนที่กระเด็นออกมาเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
คนขับรถตู้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ
กู้ภัยก็ลำเลียงผู้บาดเจ็บไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวัดโบดนะคะ
พาณิชยการบึงพระ พอขับมาถึงตรงนี้ค่ะปรากฏว่าพวงมาลัยล็อก
ก็เลยทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำค่ะ

ตำรวจนำตัวนายนัชพลไปวัดระดับแอลกอฮอล์ในร่างกาย

ส่วนผู้เสียชีวิตจะติดต่อญาติแจ้งให้มารับศพ
บำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ